ตัวแทนสาวไทยค่ะคุณอแมนด้าค่ะทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทย
งดงามและดีงามมากให้คะแนนเต็มไปเลย

ทุกคนบอกว่าปังมากจริง อยากให้เต็มไปเลยอะ
ใช่ค่ะอแมนด้าชาลิสานะคะลูกครึ่งไทยแคนาดานะคะ
เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนะคะ
มงกุฎแรกเนี่ยคุณปุ๊กอภัสราหงษกุลคว้าตำแหน่งไปในปี
ก็เลยหวังว่าเราน่าจะได้มงกุฎกลับมาเป็นมงกุฎที่ สาม นะคะ น่าจะต้องได้มง สามแหละ
อายุยี่สิบเจ็ดเธอฝึกฝนเป็นอย่างดีเตรียมฝึกซ้อมแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก
รอบของการเก็บคะแนนนะคะมีแฮชแท็กเยอะมาก
ไม่ต้องรอคราวหน้า เพราะด้าจะเอาคราวนี้คราวคือมงกุฎ
ไม่ต้องรอคราวหน้าจะเอาคราวนี้เลยนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะไปดูชุดสวยที่คุณอแมนด้าได้มีการแบบโอ้โหโชว์บนเวที
นี่คือชุดประจำชาติ นี่นะคะชุดประกาศ นี่ค่ะ
ชื่อเต็มก็คือไตรรงอนงนาฏสุพรรณมัจฉานะคะ นี่นะคะ
ไตรรงก็น่าจะหมายถึงทงไตรรงหรือว่าทงชาติไทยนะคะ
แล้วก็เธอทำหน้าที่ได้ดีพรีเซนต์ชุดได้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ Of the Thai National
ส่วนทีนี้ค่ะรอบพรีลิมเมื่อเช้านี้เองโอ้โห
เธอไม่ทำให้ผิดหวังจริงเธอเก็บคะแนนได้แบบดิฉันว่ายอดเยี่ยมนะคะ
ก็มีชุดค็อกเทลสีชมพูนี่ค่ะแล้วก็มีชุดว่ายน้ำนี่นี่นะคะ

คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ากระแสแรงจริง ๆนะคะ คือกระแสแรงไม่ใช่เฉพาะคนไทยเราเชียร์คนไทยด้วยกันเองนะ ค่ะ
ช่วงเวลาการเก็บตัวเธอก็ถูกเรียกไปสัมภาษณ์ออกสื่อเยอะมาก
แล้วเสียงเชียร์เธอเยอะมากจริงเธอคือตัวเต็งอันดับต้น
โพลนางงามดังก็ยกให้เธอติดหนึ่งในห้า top five อะ
แต่สำหรับคนไทยเราอยากให้เธอเป็นแบบที่หนึ่ง นะ ที่หนึ่ง นะคะ
ลุ้นกันนะคะเจ็ดโมงเช้าวันจันทร์สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ
ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้าแข่งขันกับ Miss Universe ยังไงก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ อย่าลืมเชียร์ด้าวันที่ สิบเจ็ด